สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูพี่แอนอยากจะมาพูดถึงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ใน Twitter นะคะ ที่พี่แอนมีการโพสต์นะคะเกี่ยวกับการเล่าเรื่องราว สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามบินนะคะ ว่ามันมีประเด็นคิวลัดขึ้นมา หรือว่าเออถูกเข้าใจว่าเป็นคนอเมริกันอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่แอนจะขออนุญาตแถลงไขทุกอย่างในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ว่าเรื่องที่พี่แอนเล่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริงแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และด้วยความที่บางทีข้อความมันถูก
ตีความออกไป บางทีอาจจะทำให้หลายๆคนเข้าใจพี่แอนผิดนะคะ โอเค เดี๋ยวเริ่มเล่าเรื่องให้ฟังเลยนะ ก็คือตอนนั้นครูพี่แอนอยู่ที่สนามบินที่ประเทศอเมริกานะคะ ด้วยความที่พี่แอนเช็คอินโหลดกระเป๋าใบใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเข้าใจนะว่าจริงๆมันจะมีโซนต่อคิวค่อนข้างหลายโซนเลยเวลาเราไปสนามบินใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเช็คอินเพื่อโหลดกระเป๋านะคะ หรือแม้กระทั่งการไปเข้าคิวเพื่อตรวจกระเป๋าใบเล็กของเราอ่าเข้าสายพานใช่ไหม ทีนี้ระหว่างที่พี่แอนนะคะกำลังจะเดินไปในโซน

มันจะเป็นกระดาษนะคะแอนก็ยื่นไปให้เสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่า

พี่แอนก็เลยบอกว่า "Oh, I'm not American, I'm Thai."

ไม่สามารถใช้คิวพิเศษได้
เพราะว่าอันนี้มันเป็นของคนอเมริกันเท่านั้น
แล้วพี่แอนก็เดินกลับไปเข้าคิวตามปกติค่ะ
นี่คือเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นจริงๆ
เจ้าหน้าที่ตรงนี้ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ตมแต่อย่างใดนะคะ
แต่เป็นเจ้าหน้าที่ที่คอยยืนให้ความช่วยเหลือคนอยู่ค่ะ

เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยค่ะ
พี่แอนต้องขออภัยมาณที่นี้จริง